ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับวันนี้จากการแถลงของสบคนะฮะ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมด สิบห้า รายนะครับ
เป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยเดิมเนี่ยสี่ราย
ไปในสถานที่ชุมชนที่เป็นตลาดนัดสามรายเป็นผู้ที่มีอาชีพเสี่ยงหนึ่งราย
แล้วก็พบจากการค้นหาเชิงรุกในพื้นที่จังหวัดยาลาสองราย
แล้วก็เป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วกักตัวอยู่ในสถานที่ของรัฐที่กำหนดห้ารายนะครับ
มีผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านได้แล้ววันนี้ สี่สิบเจ็ด รายนะครับ
และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
ตัวเลขสะสมณขณะนี้ไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ราย
ษาหายแล้ว สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย เสียชีวิตไป ห้าสิบเอ็ด ศพ นั่นเท่ากับว่าเรายังมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดราย
นี่นะฮะเหลืออีกสองร้อยเจ็ดสิบกว่าเท่านั้นนะครับ
ก็ขอให้ติดใหม่น้อยในแต่ละวันนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าส่วนใหญ่ จะเฉลี่ยแล้วจะอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี
อันนี้พบเกือบเจ็ดร้อยรายนะครับเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
แล้วก็มีตัวเลขที่โอ้โหเห็นแล้วก็น่าตกใจ นะฮะ
เพราะว่าผู้กระทำผิดฝ่าเคอร์ฟิลล์ช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่แล้วไปมั่วสุมชุมนุมเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อเนี่ย
จากการตรวจสอบพบว่าถ้าจะเอาช่วงแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
นับไม่ใช่แค่ช่วงเคอร์ฟิลล์แบบมั่วสุมผิดพรกรฉุกเฉินด้วย
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปีถูกดำเนินคดีมากที่สุด
หลายจังหวัดหลายพื้นที่อันนี้เป็นภาพที่แบบแต่ละจังหวัดนะ
แล้วที่ออกไปเนี่ยคือไปเล่นพนันเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบปีคือแม่บ้าน
เพราะฉะนั้นสบคฝากคุณพ่อบ้านช่วยกวดขันคุณแม่บ้านด้วย
คือออกไปมั่วสุมเล่นพนันเนี่ยไม่ใช่หรอกถ้าคุณไม่ถูกจับ
คุณกลับมาบ้านเนี่ยคุณก็เสี่ยงต่อการเอาเชื้อมาแพร่ให้คนในบ้าน

จะเห็นว่าผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายคือ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ก็ถามคุณตำรวจว่าเป็นเพราะอะไร
น่าจะโยงกันกับเรื่องของการชุมนุมมั่วสุมเล่นพนันกันครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นคดีที่เข้ามาเยอะที่สุดนะครับ ต้องขอทีนี้ต้องผมต้องขอให้ทางคุณพ่อบ้านเลยครับ
ช่วยเตือนคุณแม่บ้านหน่อยหนึ่งนะครับ หรือว่าคนที่ อยู่ที่บ้านกันนะครับว่า อย่างนี้ไม่ดีเลยนะครับ
แล้วก็ทำให้เกิดเป็นภาพของการจะติดเชื้อขึ้นมาได้นะครับ
สบคก็ฝากบอกไม่ต้องกังวลเรื่องแรงงานต่างด้าวที่เมื่อวานติดเชื้อ สี่สิบสอง รายนะฮะ
เพราะว่าอยู่ในสถานที่ที่กักตัวแล้วก็ควบคุมได้อย่างแน่นอนนะครับ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการที่จะตรวจสอบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารทั้งหมดผ่านเว็บไซต์ของเราเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ
คือผมเข้าไปดูแล้วนะไม่ได้เชียร์กันเองนะเขาทำแบบดูง่าย

ข้อมูลเยอะด้วยนะฮะท่านเข้าไปดูได้นะครับ